แต่สิ่งที่มันสลดใจคนที่เห็นคือพ่อของลิงมายืนดูเมียกับลูกตาย
แล้วชาวบ้านเห็นโอ้โหเป็นภาพที่สลดใจเหลือเกินนะครับ
นี่ฮะเป็นศพของสองลิงสองแม่ลูกถูกรถชนตายที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์
ฝั่งขาเข้าอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
ก็คาดว่าลิงแม่ลูกคู่นี้น่าจะลงมาจากเขานะมาจากฝูงด้วยมาหาอาหารกิน
ก่อนจะแยกย้ายกันจากฝูงเพื่อไปหาอาหารตามชุมชนต่าง
ส่วนลูกลิงนั้นยังเล็กอยู่เลยเกาะอกแม่ไปไหนมาไหนแม่ก็หอบฮิ้วกันไป
ลิงฝูงนี้นะอยู่บนเขาพระครูครับในตำบลสุรศักดิ์
แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนภัยแรงอาหารบนเขาไม่มีฮะต้นไม้ต้นย่ามันตายมันแห้งหมดเลยฮะ
ฝูงลิงก็พากันลงจากป่ามาหาอาหารในชุมชนเพื่อประทังชีวิต
ชนตายทั้งสองตัวเลยครับ
แล้วสิ่งที่มันเวทนาที่ผมบอกคุณผู้ชมไปคือเขาเห็นมีลิงตัวผู้ขนาดใหญ่มาก
ก็คาดว่าน่าจะเป็นสามีเขาแหละนะฮะเป็นตัวผู้เป็นพ่อเป็นสามีของลิงตัวเมียเนี่ยนะฮะ
ก็ลงมาด้วยมายืนดูลิงแม่ลูกตายนะพอกู้ภัยมามันก็หนีไป
นี่ไงคุณผู้ชมดูภาพนี้สิเมื่อสักครู่นะฮะพอกู้ภัยมามันก็หนีไปมันกลัวโดนจับนะฮะ
เป็นภาพที่เห็นแล้วสะลดใจมากเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเขาก็บอกว่าอยากให้คนขับรถผ่านแยกนี้
ชะลอความเร็วหน่อยเพราะจุดนี้สัตว์ป่าลงมาลิงลงมาหากินกันเยอะ
มีทั้งลิงทั้งหมูป่าเพราะเป็นผลกระทบกับเรื่องของภัยแรงนะครับ